ไปดูเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำ

คือพุ่งชนกับรถจักรยานยนต์
แต่คุณผู้ชมลองดูก่อนนี่

อันนี้คือรถกระบะเนี่ย

ก็มีการจับภาพเอาไว้ได้เพราะเหตุการณ์เนี่ย
มันเกิดขึ้นอยู่กลางถนนเพราะว่า

จะรอค่ะที่จะเลี้ยวเข้าซอย

หมุนเลยนะคะคือมาชนค่ะ
ชนจนทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์ที่เขาจะเลี้ยวเข้าซอย

เหตุการณ์เกิดขึ้นสักช่วงเย็นของวันที่สองกุมภาพันธ์นะ

ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคนที่ขี่รถจักรยานยนต์

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวผู้เสียชีวิตเขาจะเดินทางกลับบ้าน
ตรงที่บริเวณบ้านยางค่ะ ก็ห่างจากจุดเกิดเหตุไปแค่สองกิโลก็จะถึงบ้านละ ตอนเกิดเหตุมันมีฝนตกลงมา ตัวผู้ตายเนี่ยทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ ก็ขี่รถ

ล่าสุดครอบครัวและญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิต

มาทำพิธีเชิญวิญญาณของผู้เสียชีวิต

ท่ามกลางความโศกเศร้าแล้วก็อาลัยของครอบครัว
แล้วก็จะมีการนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศล

ตัวเธอเองกับสามีคุณกรที่เสียชีวิต

อายุห้าขวบเนี่ยเธอยังร้องไห้อยู่เลยนะ

อยากจะขอความเป็นธรรมให้กับสามีของเธอ
แล้วคู่กรณีช่วยเข้ามา

เพราะทำงานหาเลี้ยงครอบครัวค่ะ

จะจ่ายใช่ไหม ยังหนูยังไม่ทราบความ

หรือว่ามีลางสังหรณ์อะไรบ้างไหม ไม่มีสักคำเลยไม่พูดอะไรเลยค่ะไปแบบไม่มาก คุณผู้ชมวัน
อีกมุมหนึ่งเป็นฝั่งพลเมืองดีเออคุณผู้ชมพลเมืองดีเขาบอกแบบนี้นะให้ข้อ
ว่ารถกระบะคู่กรณีคันนี้นะคะ
ขับเฉียวชนรถกระบะอีกคันนึงก่อนหน้า

ไปชนรถกระบะคันก่อนหน้าแล้วพยายามขับหลบหนี
นี่ไม่แน่ใจหรือเปล่าเลยเป็นเหตุให้เขาให้ขับรถเร็วขนาดนี้
ก่อนที่จะมาพุ่งชนในกรผู้เสียชีวิต
แล้วคนขับรถคู่กรณีรถกระบะคันนี้ล่าสุด
เห็นบอกว่ามาเคารพศพผู้เสียชีวิตแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะมีการนัดเจรจาเรื่องค่าเสียหายหลังจัดงานศพอีกครั้ง